คุณผู้ชมครับคดีที่ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์
แล้วชนคุณหมอกระต่ายเสียชีวิตขณะที่ท่านเดินข้ามทางม้าลายนะครับ
วันนี้สารอาญาพิพากษาโทษจำคุกหนึ่งปีสิบห้าวัน

วันนี้สารอาญานัดอ่านคำพิพากษาที่สิบตำรวจตรี
นรวิทย์บัวดกจำเลยในความผิดฐานขับรถโดยประมาท
หรือหน้าหวัดเสียวอันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สิน
และกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาอื่นรวมเก้าข้อหา
เหตุเกิดที่หน้าโรงพยาบาลสถาบันไตภูมิราชนครินถนนพญาไทย
ซึ่งเป็นเขตชุมชนนะครับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถือว่าเกินกว่ากฎหมายที่กำหนดไว้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์มีความผิด
ขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วและประมาทในเขตชุมชน
จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว
จึงพิพากษาให้จำคุกสองปีสามสิบวันปรับ แปดพัน บาท
แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
คงเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีสิบห้าวันปรับ สี่พัน บาท
โดยไม่รอลงอาญาและให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์
จากนั้นสิบตำรวจตรีนรวิทย์ได้ยื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับ
ซึ่งอยู่ระหว่างที่สารท่านพิจารณาและจะยื่นอุทธรณ์คดีต่อไป
ส่วนคดีนะครับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย
จากสิบตำรวจตรีนรวิทย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็กรุงเทพมหานครเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านบาทนั้น
ยังอยู่ระหว่างสารพิจารณานะครับ
ขณะที่ท่าทีจากทนายความฝ่ายครอบครัวของคุณหมอกระต่าย
บอกว่าพอใจในคำตัดสินนะครับ
ลองฟังเสียงทนายดูฮะ ศาลมองว่าเป็นการขับรถไวในเขตชุมชน ซึ่งมีสถานพยาบาลเหตุเกิดตรงทางม้าลายศาลใช้คำว่าจำเลยเนี่ยเพิกเฉยต่อความ
ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งผมคิดว่าผมเห็นพ้องด้วยในในในส่วนนี้นะฮะที่ว่าศาลได้คำนึงถึงการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรง จึงไม่มีเหตุ
ล่าสุดพ่อและผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจตรีนรวิทย์

ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์
โดยใช้ตำแหน่งราชการเป็นหลักทรัพย์
โดยสารอาญาท่านพิจารณาแล้วนะครับ
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในวงเงิน สองแสน บาทครับ